เรามาจับตามเรื่องของความรักคนในวงการบันเทิงกันหน่อย
สักวันสองวันที่ผ่านมาเป็นเรื่องร้อนสนั่นโซเชียล

อักษรย่อพยานชนะใส่ข้าว
เอ๊ะใครกันนะแบบใส่ข้าวคือจอจานใช่ไหม

คุณจ๋าผู้ชายคือคุณตุ๊

เดี๋ยววันนี้มาไล่เลี้ยให้ฟังกันหน่อยว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วใครมีความสัมพันธ์กับใครบ้าง
คือล่าสุดเนี่ยโซเชียลเขาก็คือฮากันไปอีกรอบหนึ่งคือ
มันมีเพจหนึ่งคุณผู้ชมชื่อว่าเพจ
เรื่องดาราเราต้องรู้ปล่อยคลิปออกมาเป็นคลิปของผู้หญิงสองคน
ออกมาสามคลิปในคลิปเนี่ยมีการบีบเสียงเล็กน้อย
แต่ว่าคือใจความสำคัญก็พอจะฟังออกว่าเขาคุยเรื่องอะไรกัน
คลิปแรกเนี่ยผู้หญิงคนที่หนึ่งบอกกับผู้หญิงคนที่สองว่า
อยู่กับผู้ชายคนนี้มีแต่เสียกับเสียผู้ชายบอกคุณอีกอย่างแต่บอกกับเราอีกอย่าง
คลิปที่สองผู้หญิงคนที่สองบอกว่ารู้จักกับผู้ชายมาหกเดือน
ผู้ชายก็พยายามทำดีสองเดือนหลังทำให้เชื่อว่ามีการเคลียร์กันแล้ว
แต่ผู้หญิงคนที่หนึ่งก็ยืนยันว่าเรื่องหย่ายังไม่เกิดขึ้น
และคลิปสุดท้ายคลิปที่สามผู้หญิงคนที่หนึ่งย้ำว่า
ในทางพฤตินัยเนี่ยคุณคือผู้หญิงคนที่สองเนี่ยเป็นเมียน้อย
เพราะว่าเรายังไม่ได้หย่าและไม่มีกำหนดจะหย่า
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคลิปทั้งหมดครับ

ก็คือส่วนหนึ่งของการสนทนากันระหว่างผู้หญิงสองคน
ก็ได้ฟังแล้วก็โยงกันไปกระช่อนว่าใคร
และเมื่อวานหนุ่มปริศนาคนนี้ที่เรากำลังจะพูดถึง
นี่คือคนในภาพไม่ต้องไปสืบแล้วว่าใคร
คือเขามีการเชิญนักข่าวไปแถลงข่าว

ก็คือคุณตุ๊ธนานันเอื้ออามรักอายุสามสิบแปดปี

ตนเองคือผู้ชายในเหตุการณ์รักพลวันที่กำลังเป็นข่าวนี้เอง
ไม่ต้องไปสืบไปเดาว่าใครผมเอง
รับเลยเรื่องทั้งหมดเป็นความผิดของตัวเขาเอง
เรื่องจริงคือไม่ได้ใช้ชีวิตฉันสามีภรรยามาแล้วสองปี
ตอนนี้คบหาดูใจกับจ๋าอยู่
เขาพูดแบบแมนนะคบจ๋าอยู่
อยู่จริงแต่จากปัญหาที่เกิดขึ้น
ต้องลดระดับความสัมพันธ์กับจ๋าลง
ก่อนที่จะให้เรื่องนี้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก่อนนะฮะ
ส่วนคลิปเสียงจะใช่ภรรยาของตนเองคุยกับจ๋าหรือเปล่า
ไม่ขอพูดถึงไปฟังเสียงของคุณตุ๊ในช่วงการแถลงข่าวนะครับ
ประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเรื่องราวของตัวผมเองฮะ
แล้วที่มีกรณีไปเกี่ยวข้องถึงตัวของคุณจ๋าเนี่ย
ผมก็ต้องขอโทษคุณจ๋าแล้วก็ครอบครัวของคุณจ๋ามาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
ผมกับคุณจ๋า คบหาดูใจกันจริงครับ
การที่คุณจ๋ายอมเปิดใจให้กับตัวผมเนี่ย
ก็เพราะว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน เพื่อนๆที่อยู่รอบตัวผมเองเนี่ย
ต่างก็รู้ว่าผมกับทางฝ่ายหญิงมีปัญหากันมาเกือบสองปีแล้ว
ไม่ได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยา แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการหย่า
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็ได้มีการบอกเล่าทั้งหมดให้กับคุณจ๋า
รับรู้แล้วก็รับทราบ เพราะผมไม่เคยโกหกคุณจ๋า
สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณจ๋ามั่นใจแล้วก็ยอมเปิดใจให้กับตัวผมเนี่ย
ก็เพราะว่าคุณจ๋าได้รับคำยืนยันจากปากของทางฝ่ายหญิงว่า
เราสองคนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแล้ว อยู่กันฉันเพื่อน
ต่างคนต่างใช้ชีวิตและต่างคนก็จะไปมีใครก็ได้
เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเป็นความผิดของตัวผมเองครับ ก็อยากจะให้โทษมาที่ตัวผมนะฮะ
ไม่อยากจะให้โทษไปยังคนอื่นผมเป็นคนเริ่มเข้าหาคุณจ๋าเอง
คุณจ๋าไม่ได้แย่งของของใครอย่างแน่นอนฮะ
สำหรับประเด็นแซ่บนี้นะคะ หลายคนคงอยากรู้จักว่าผู้ชายคนนี้
ที่เรียกนักข่าวไปแถลงที่ชื่อว่าคุณตุ๊เนี่ยนะคะเป็นใครนะคะ
หลายคนก็แบบเอ๊ะทำไมทำไมเราต้องสนใจข่าวนี้คุณตุ๊เป็นใครแล้วเป็นใครฮะ
มีการแถลงด้วยนะคะไทยรัฐออนไลน์เมื่อวานก็เลยสืบค้นข้อมูล
เว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ระบุว่าคุณตุ๊ชื่อจริงว่าคุณธนานันต์
บริษัทนี้เป็นผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคในหมวดของใช้แล้วก็เวชภัณฑ์
อยู่ในเครือสหพัฒนพิบูล
ถ้าคนอยู่ในวงการธุรกิจสหพัฒน์ตลาดหุ้นจะรู้จักคุณตุ๊ก
แล้วส่วนคุณปอภรรยาคุณตู้ล่ะเป็นใครมาจากไหน
เธอก็ไม่นิ่งเฉยนะหลังจากที่คุณตุ๊ออกมาแถลงข่าว
ให้สัมภาษณ์กลับกับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์
บอกแบบนี้บอกว่าที่สามีก็คือคุณตุ๊พูดว่า
ไม่ได้ใช้ชีวิตฉันสามีภรรยา
แยกกันอยู่แล้วก็ยินยอมให้คบกับคุณจ๋าได้
เรื่องนี้คุณปอบอกว่าไม่เป็นความจริงเลยค่ะ
บอกว่าการที่ตัวเองมีทะเบียนสมรสอยู่
ผู้ชายยังเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมาย
มีเหรอที่จะให้ผู้หญิงอื่นเข้ามาคบกับสามีของตัวเอง
ถ้าเป็นแบบนั้นเธอคงไม่ไปขอร้องอีกฝ่าย
ให้เลิกคบกับสามีของเธอเพราะว่ายังไม่ได้หย่ากัน
แล้วก็ที่ผู้ชายก็คือคุณตู้บอกว่าเลิกกันมาแล้วสองปี
ไม่ได้อยู่ด้วยกันอันนี้คุณปอบอกว่าขอปฏิเสธ
คุณตุ๊กับคุณปอยังคงอยู่บ้านเดียวกัน
แต่ช่วงหลังก็มีบ้างที่ผู้ชายก็คือคุณตู้ไม่กลับบ้าน
ซึ่งเธอก็คิดว่าวันหนึ่งคุณตู้อาจจะคิดได้แล้วก็กลับตัวกลับใจ
มีบ้างใช่มีบ้างบางวันที่คุณตุ๊กไม่กลับบ้านเธอก็โทรไปตามนะ
แล้วก็หวังว่าสามีเนี่ยจะคิดได้เธอบอกว่าจากนี้จะขออยู่ในพื้นที่ตัวเอง
ขอจบตรงนี้ไม่อยากมีอะไรยืดเยื้อตอนนี้จะพยายามเข้มแข็งค่ะ
จริงแล้วต้องบอกว่าหนังคนละม้วนกัน ระหว่างคุณตุ๊กกับคุณปอพูดเป็นคนละเรื่องกันอาจจะไม่ตรงกัน
ทีนี้หลายคนคงสงสัยว่าอ้าวแล้วผู้หญิงชื่อปอเป็นใครทำไมเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมาได้
ไทยรัฐออนไลน์ก็ไปสืบค้นข้อมูลมาพบว่าภรรยาของตู้ที่ชื่อปอเนี่ยคือปอวรพันธ์
นามสกุลเดิมที่เป็นที่คุ้นหูในสังคมแล้วก็มีเครือญาติในแวดวงของเซลปไฮโซ
นะฮะทั้งคู่เนี่ยจดทะเบียนสมรสกันที่สถานกงศูนย์ไทยแห่งหนึ่งในสหรัฐ
โดยคุณพ่อของคุณปอเนี่ยไม่ได้รับราชการทหารตามที่เป็นข่าวแต่ว่าเป็นเพื่อนของ
แต่ก็มีเพื่อนสนิทคือคุณศรีพัศวีพิษ
ลงรูปให้กำลังใจพร้อมข้อความมีความหมายว่า
ในวันที่มืดมนต์แค่หันกลับมาฉันอยู่ตรงนี้
ให้ฉันจับมือและพาเธอผ่านความมืดมิดนี้
เราจะพบเจอกับแสงสว่างไปด้วยกัน
ก็เป็นอันจบดราม่าเรื่องของรักสามเศร้าของสามคนนี้
แต่ว่าต่อไปหลังจากนี้เขาจะคบกับคุณตุ๊คุณจ๋า

คุณตู้จะหย่ากับคุณปอไหมยังไม่ทราบ
ต้องให้เป็นเรื่องของเขาสามคนเคลียร์กัน
ตอนนี้คือตู้ลดความสัมพันธ์กับจ๋าลงเพื่อเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
แล้วก็รอหย่ากับทางด้านของภรรยาคือคุณปอก่อน
แต่ว่าจะหย่าเมื่อไหร่อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะฮะ
เราก็เลยนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกับกระแสที่มันเกิดขึ้น